สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องเรือดำน้ำยังเป็นกระแสร้อนมาทั้งสัปดาห์
จนมาทั่งกระถึงวันนี้วันเสาร์ ก็ยังเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันอยู่
ถามว่า ประชาชนอย่างเราเราเนี่ยที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้
เราควรจะคิดยังไงกับเรื่องเรือดำน้ำครับ เพราะ เวลาฟังคำอธิบาย
จากทั้งสองฝ่ายดูเหมือนว่าเราก็จะคล้อยตาม กับแต่ละฝ่ายพอๆกัน
เช่นเวลาเราฟังคำอธิบาย จากฝ่ายที่สนับสนุนให้ซื้อ
ฝ่ายที่บอกว่าควรจะมีไว้เราก็ได้ฟังกันมานานแล้วนี่ครับ
ล่าสุดก็มีการพูดถึงเรื่องการปกป้องป้องกันทรัพยากรทางทะเล
มีการอธิบายว่าในอ่าวในทะเลเนี่ยสองร้อย
ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรลากตรงไปจากชายฝั่งประเทศไหนก็ตามแต่
ก็ถือว่าเป็นอนาเขตทางทะเลของประเทศนั้น
แต่ว่าลักษณะที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ลากกันไปลากกันมามันจะมีพื้นที่ที่เป็นประโยชน์ทับซ้อนอยู่
คือไม่เด็ดขาดว่าเป็นของใครที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กันได้
คุยกันรู้เรื่องก็ใช้ผลประโยชน์ทับซ้อน
ในพื้นที่ทางทะเลตรงนั้นได้แต่เขาบอกว่าวันหนึ่ง
ไปอีกกี่ปีก็ไม่รู้ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วเราไม่สามารถรักษาที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นได้ไว้เนี่ย
ไอ้ทรัพยากรใต้ทะเลทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นที่มันมีอยู่เนี่ย
เราก็ไม่มีสิทธิ์นี่เขาอธิบายเรื่องนี้ก็พอฟังได้ครับ
แต่ว่าพอฟังฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยโอ้เหตุผลก็เยอะแยะไปหมด
เขาบอกว่าการรักษาทรัพยากรอย่างที่ว่านี้รักษาชายฝั่งอย่างที่ว่านี้
ไม่จำเป็นต้องมีเรือดำน้ำเรามีอาวุธยุทธโปรกรณ์
ประเภทอื่นที่จะป้องกันอธิปไตยหรือป้องกันน่านน้ำได้อยู่
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือดำน้ำ ล่าสุดเนี่ยขาใหญ่อย่างคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
โพสต์ข้อความว่าเรื่องไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำ
คุณอุทัยยกตัวอย่างว่าเราเคยเสียค่าโง่มาทีนึงแล้ว
ตอนที่ซื้อเรือจอดเครื่องบินเราก็อ้างเหตุผลต่างๆนานาสารพัดว่า
ต้องมีเรือจอดเครื่องบิน แล้วพอเอาเข้าจริง
เราได้ใช้ประโยชน์จากเรือจอดเครื่องบินมากน้อยแค่ไหน
นี่คำถามจากคุณอุทัยก็ต้องมารอยเท้งเต้งอยู่
แล้วเราก็ต้องเสียค่าบำรุงรักษาไปอีกตั้งเยอะแยะ
เหมือนกับเราซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์อื่นซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
สักกะเดี๋ยว ก็ ก็ปล่อยทิ้งไว้ก็เอามาโชว์งานวันเด็กกัน ให้เด็กได้ดู
โพสต์จากคุณอุทัยก็ก็มีน้ำหนักนะครับมีคนแชร์กันเยอะ
ฉะนั้นนี่คือทั้งหมดที่อยู่ในอารมณ์อยู่ในความรู้สึกของคนว่า
ถ้าเราได้ฟังจากฝ่ายที่เขาสนับสนุนเราก็พยักหน้าว่าเออฟังได้
ถ้าเราได้ฟังฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเราก็พยักหน้าอีกว่าเออเขาก็มีเหตุผล
ฉะนั้นเรื่องของเหรียญสองด้านอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบาก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่มีใครเอามาพูดกัน
เรื่องเหตุผลของฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำ
เป็นเหตุผลใต้โต๊ะครับ มีคนแคลงใจกันมาตลอดว่า
การจัดซื้ออาวุธยุทธโธปกรณ์ ของกองทัพในบ้านเราเนี่ย
มีผลประโยชน์ มีเงินทอน มีเปอร์เซ็นต์
อันนี้พูดกันมาตั้งนานแล้ว จับไม่มั่นขันไม่ตาย
แต่ว่าคนก็รู้อยู่ว่าใครที่มีอำนาจในการจัดซื้อสั่งซื้อ
รัฐบาลต่อรัฐบาลซื้อกัน แต่ว่าในโลกของการค้าขายธุรกิจแบบนี้
เขาก็กันเงินไว้ส่วนหนึ่งที่จะเป็นผลประโยชน์ที่จะเป็นเงินทอน
ที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มีอยู่ อันนี้แหละ ที่มันอยู่ในความรู้สึกของคน
แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาพูดกันเพราะ มันไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไง
ที่จะไปตั้งข้อสังเกตตรงไหนยังไง เพราะเราไม่มีรายละเอียด
ผมถึงบอกว่าถ้าเหตุผลนี้ยังอยู่ในความรู้สึกคน
เป็นหน้าที่ของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จะต้องออกมาโชว์ เรื่อง
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำราคาเท่าไหร่ใช้เงินกันยังไง
อย่าถือว่านี่เป็นความลับราชการ แล้วถ้าถือว่าเป็นความลับราชการแล้วโชว์ไม่ได้
ไอ้ความรู้สึกขุ่นใจ ติดใจค้างอยู่ในใจว่า มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วยิ่งในภาวะที่เรากำลังลำบากเรื่องโควิด
เราต้องการเม็ดเงินไป ช่วยเหลือประชาชนประเทศชาติเรื่องโควิด
เราไม่อยากได้ยินว่านี่เป็นงบของกองทัพเรือ คนอื่นไม่เกี่ยว
กองทัพเรือเขาเขาจัดสรรปันส่วนของเขาเองเขาผ่อนของเขาเองเขาไปตัดโครงการอื่นของเขาเอง
เขามีสิทธิ์จะใช้เงินก้อนนี้ สุดท้ายมันหนีไม่พ้นหรอกครับ
มันเป็นเงินภาษีประชาชนฉะนั้นตรรกะตรงนี้เอามาอ้างมันฟังไม่ขึ้น
จนกระทั่ง ถามว่าเรื่องนี้จะไปยังไง มีคนบอกว่าระวังให้ดี
ถ้าถึงการชุมนุมขึ้นมา เด็กๆเขาจะบอกประโยคหนึ่งว่า แจวเรือไปซื้อเรือดำน้ำ
แถวเรือไปซื้อเรือดำน้ำความหมายก็คือว่าเราลำบาก
เรามีเรือแจวแต่เราก็แจวเรือไปซื้อเรือดำน้ำ
สุดท้ายผมคิดว่า พอมาถึงปลายปลายสัปดาห์ เริ่มมองเห็นทางออกครับ
เห็นทางออกเพราะมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
พาดหัวว่า งัดแผนสองเจรจาจีน บิ๊กตู่แย้มหากซื้อเรือดำน้ำสะดุด
อาจยืดระยะเวลาจ่ายเงิน
มีอีกฉบับหนึ่งบอกว่าตู่ส่งซิกพร้อมถอยขอคุยจีน

ผมคิดว่านี่คือทางออกที่นายกก็เตรียมทางหนีที่ไล่ไว้แล้ว
แล้วก็มาเป็นข่าวในช่วง ปิดสัปดาห์นี้ครับ
และนี่คือ ขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์
เรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำอีกทีหนึ่งครับ